ตาสาร ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถก ชี้ชะตาพิธาหุ้นไอทีวี ค่ะ
คุณผู้ชมครับการประชุมของสารรัฐธรรมนูล
เมื่อวานนี้นะครับหลายฝ่ายก็นะครับจับตาไปที่
สารท่านจะพิจารณาคดีหุ้นไอทีวี
และคดีพักเก้าไกลหาเสียงผิดมาตราร้อยสิบสองหรือไม่

กรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับถือหุ้นไอทีวี
ในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเหตุให้นายพิธา

เมื่อวานนี้ศาลท่านพิจารณาโดยมีการอภิปราย
แล้วก็นัดพิจารณาคดีต่อ
นะครับนัดพิจารณาคดีต่อนะยี่สิบสองพฤศจิกายน
นอกจากนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
จะพิจารณาคดีที่พักเก้าไกล
และนายพิธาหาเสียงว่าผิดมาตราร้อยสิบสองหรือเปล่า
นะครับที่ใช้นโยบายหาเสียง
มันเข้าข่ายการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ
หรือว่าผู้สนับสนุนนะครับพรรคก้าวไกลและคุณพิธาลุ้นกันอีกที